จูงมือคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปช่วยซับน้ำตาชาวนาที่ประโคนชัยบุรีรำกันหน่อยนะครับ
เขาบอกว่าทำไมถึงทำกับดิฉันได้ฉันทำนามาทั้งปีกว่าจะออกดอกออกผล
เตรียมที่จะเอาไปขายแล้วเอาเงินไปใช้หนี้ทกศ.
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นวัยรุ่นค่ะขับกระบะแต่งซิ่งนะคุณผู้ชม
ไปขโมยข้าวเปลือกของชาวบ้านที่เขาตากเอาไว้ค่ะ
ต้องตากไว้ให้แห้งถูกไหมถ้าแห้งแล้วความชื้นมันก็น้อย
ขายได้ราคาดีเนี่ยค่ะมันเอาไปหมดเลยอะ
เออแล้วจะบอกว่าหลายรายแล้วนะคะที่เดือดร้อนแบบนี้ โอ้โห
รายล่าสุดเนี่ยเล่าให้เราฟังถึงความทุกข์ใจนะ
บอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเสียใจมากแล้วเล่าทั้งน้ำตา
นะเรื่องนี้ค่ะผู้สื่อข่าวจังหวัดบุรีรำนะคะ
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านบอกว่าช่วยหน่อยเถอะคุณนักข่าว
ครับมีโจรขโมยข้าวเปลือกออกอารวาสในพื้นที่อำเภอประโคนชัย
ชาวนาที่เอาข้าวเปลือกไปตากไว้บนถนนตอนนี้เขาหวาดภาวะไปตามๆกันหมดแล้ว
ครับ พอได้ข่าวปุ๊บเราลงพื้นที่ปั๊บเลยค่ะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือถนนสายหัวเสือปังกูอำเภอประโคนชัยชาวบ้านต่างพากันจับเข่าคุยกันแบบนี้แหละค่ะ
หาวิธีป้องกันโจรขโมยข้าวเปลือกบางคนนะคุณถึงขั้นหอบที่นอนหมอนมุ้ง
มาเฝ้ากันเลยทีเดียวค่ะเพราะตอนนี้มีคนโดนขโมยข้าวเปลือกเนี่ย
ไปหลายรายแล้วด้วยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ
คุณพี่ปัญญาเชนประโคนอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวบ้านตำบลปังกู
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะ
พี่แก่จ้างรถมาเกี่ยวข้าวในนา
ได้ข้าวประมาณแปดตัน
จากนั้นก็นำข้าวเปลือกไปตากบนถนน
ก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกันนะคะพี่ปัญญาบอกว่า
มันมีนะโจรมาขโมยข้าวเปลือกที่ตากให้ระวังให้ดี

เขากับเมียก็อุตส่าห์นะไปนอนเฝ้าอะค่ะ

ระหว่างที่เขากลับบ้านไปเอาของที่บ้าน
เพื่อจะมานอนเฝ้าข้างถนนไม่ถึงชั่วโมงเท่านั้นแหละค่ะ
มีคนโทรมาบอกว่าเฮ้ยเห็นมีคนมากรอก
เอาข้าวเปลือกขึ้นรถกระบะไปนะรีบออกไปดูซะ
พอไปเห็นค่ะเข่าสุดเลยนะคะ
ข้าวเปลือกที่เกลี่ยตากไว้หายไปประมาณหนึ่งตัน

คิดเป็นเงินสักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
มีวัยรุ่นสักประมาณห้าคนเห็นจะได้
ขับรถกระบะลักษณะแต่งซิ่งเข้ามาจอด
แล้วก็เอากระสอบมากรอกข้าวเปลือก
ขนขึ้นรถกระบะคันนั้นแล้วขับออกไป
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับภรรยาของพี่ปัญญา
เปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือเลยนะคะ
ร้องไห้แล้วค่ะน้ำตาตกในแล้วค่ะ

ลงทุนทั้งค่าไถค่าปุ๋ย
ค่าเกี่ยวข้าวหมดไปกว่าหกหมื่นบาท

โจรมันมาขโมยข้าวเปลือกของดิฉันไป

หมายถึงภรรยาของคุณปัญญาบอกเจอแบบนี้นะ
กินข้าวไม่ลงเลยอะ ท้อเลยค่ะท้อแท้เสียใจมาก ท้อเลยนะ
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากถึงกลุ่มวัยรุ่นที่มาขโมยข้าวเปลือกไปนะครับ
บอกว่าอย่าก่อเหตุแบบนี้อีกเลยเพราะชาวนาเนี่ย
เขาทำนามาด้วยความยากลำบากทั้งปีนะคะ
ก็ไปตรวจสอบดูข้าวมันก็หมดเยอะ ตกใจ
หายไปเยอะไหม เยอะอยู่เยอะอยู่
ก็ประมาณถ้าอุ้มหนึ่งก็เกือบหมดอุ้มเนาะอุ้มกว่ามันก็เกือบหมด
กี่กระสอบถ้าถ้าเป็นกระสอบ ถ้าเป็นกระ
สอบทำอุ้มหนึ่งมันก็ประมาณยี่สิบห้านะคะ
แต่อันนี้มันอุ้มครึ่งเนอะ ค่ะ เสียใจไหม
เสียใจค่ะก็กินข้าวไม่ได้เลยเพราะว่าเราก็หวังว่า
ปีนี้มันข้าวมันถูกไงก็เลยว่าจะเก็บไว้ขาย
ตอนปีใหม่เสร็จแล้วข้าวน่าจะได้ราคาก็เลยเก็บไว้ก่อน
ปกติทุกปีจะขายแล้วแล้วก็จะส่งทกศเลย
โอ้ไปใช้หนี้ธกส ต้องใช้เท่าไหร่ปีนี้ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวรอดู ก็ต้องหาเงินกู้กู้กู้ไปใช้หนี้ธกสก่อนปีเป็นปีต่อปีเพราะว่ามันต้องชำระปีต่อปีนะคะกว่าจะทำนาได้ก็ปีหนึ่งกว่าจะทำนาได้เนาะ ก็ก็ลำบากนะคะ
เนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาทีนี้ไม่มีเงินไปคืนอีกก็ต้องไปกู้มาใหม่อีกมันก็เป็นวัฏจักรกู้หนี้ยืมสินทั้งที่ชาวนาเนี่ยเกือบจะแบบเอาข้าวไปขายตั้งตัวได้หน่อยหนึ่งนะฮะ
เห็นใจจริงๆนะคะเราก็เลยอยากนำเสนอข่าวนี้ให้นะคะเพราะฉะนั้นตำรวจในท้องที่ก็คือโรงพักประโคนชัย
คุณพี่ลันทาเนี่ยบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วตำรวจขาช่วยหน่อยนะคะอืม
ตามจับคนร้ายมาให้ได้ตามจับหัวขโมยมาให้ได้นะคะพี่ลันทราแกก็ยังพูด ใจดีนะ
บอกว่าถ้าเกิดกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยดูข่าวเราอยู่นะแล้วเอาข้าวเปลือกมาคืนสำนึกได้แบบนี้นะ ครับ
แกบอกว่าจะไม่เอาความอะ โอ้ป่านนี้มันเอาไปขายแล้วมันได้เงินไปแล้วนะ
คือตอนนี้นะครับก็จะทำวิธีการใดก็ตามทำให้ข้าวของท่านแห้งแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ครับ
ราคาข้าวเปลือกไม่ค่อยดีนักเพราะว่าข้าวมันออกมาพร้อมกัน
แห้งพร้อมกันถ้าเป็นไปได้ไม่รีบไปใช้หนี้
ผมขออนุญาตแนะนำแบบนี้เก็บไว้ในยุ้งฉางของท่านสักพักนึง
นะฮะรอให้ราคาข้าวมันขยับขึ้นอีกนิดนึงแล้วค่อยขาย
ถ้าทำได้นะครับผมแนะนำเพราะว่าตอนนี้หลายคนบ่น
ออกมาปั๊บขายไม่รู้จะคุ้มทุนหรือเปล่า
ใช่ แล้วก็มีเหตุการณ์ยิงกันตายเห็นไหมฮะ
ที่ไปขายข้าวแล้วก็ทางโรงศรีบอกข้าวมีความชื้นกดราคา
ปรากฏชาวนาเนี่ยอดทนไม่ไหวเครียดยิง
นั่นผู้จัดการโรงศรีเสียชีวิต เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวไปนะ